ว่าใกล้ถึงวันตรุษจีนแล้วสัปดาห์หน้าก็วันตรุษจีนแล้วใช่ไหม
ชาวบ้านในจังหวัดพิศนุโลกค่ะเขาก็มีการออกมาเตรียมหาซื้อขนมโบราณที่มีความหมายมงคลนะคะ
ปีมีให้กินหนึ่งครั้งเอาไปไหว้บรรพบรุษกัน
ว่าแต่ว่าขนมโบราณที่ว่านี้เป็นยังไงชื่ออะไรไปดูค่ะ
ค่อยดูกันไปหลายคนรู้จักบางคนไม่รู้จัก
พามาที่โรงเจอือเค้งเซียงตึงอยู่ที่ อยู่ที่ถนนสนามบินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
มาพบกับคุณกรยากรแซ่ตั้งหรือว่าโกเจงอายุหกสิบสามปีก็กำลังขมักเขม่นเลย
ใช่เขาบอกโหออเดอร์วันตรุษจีนนี้เยอะมากเลยนะคะต้องเร่งทำตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยนะคะ
ได้รับการสืบทอดสูตรการทำขนมชื่อคักกล้วยมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้ว
ซึ่งขนมชนิดนี้ของร้านเนี่ยนะคะเขาจะทำขายเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น

ยากก็จะตรงกับในช่วงวันตรุษจีนนะคะ
แล้วในช่วงนี้ก็เลยมีออเดอร์ออกมาเยอะมาก
มีออเดอร์ให้เธอทำกว่าห้าร้อยชิ้นแล้วจ้า

ต้องบอกว่าสาเหตุที่ขนมชนิดนี้ฮอตฮิตแล้วก็ได้รับความนิยมในช่วงนี้นะคะ
ก็คือมาจากการที่ขนมชนิดนี้เริ่มที่จะหาทานได้ยาก
แล้วก็เป็นขนมโบราณที่มีความหมายดีด้วย
ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาก็จะนิยมนำมาเส้นไหว้เทพเจ้า

เพราะเขาเชื่อกันว่าขนมชนิดนี้ไหว้แล้วจะมั่งมีสีสุข
มีสิริมงคลครอบครัวรักไข้กลมเกลียวกัน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงและอายุยืนยาว
เป็นขนมมงคลนะคะ
เจ้าตัวขนมฉือคักกล้วยเนี่ยค่ะ
จะทำการ นำเอาหัวมันแล้วก็สมุนไพรฉือคัก
ฉือคักถ้าดิฉันจำไม่ผิดจะเหมือนเนี่ย
เหมือนเหมือนรากผักชีเหมือนเม็ดผักชีอะไรประมาณนี้
เอาไปต้มให้สุกและปั่นให้ละเอียด
เพื่อจะเอามาทำเป็นตัวแป้งขนมให้

แล้วก็เอาถั่วทองและงาดำมาผสมกันแล้วก็เคี่ยวกับน้ำตาล

แล้วก็ไปนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

ก็จะออกมาเป็นขนมชื่อคักกล้วยแสนอร่อยแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าข้างในอันนี้จะเป็นไส้ถั่วทองผสมงาดำ

นี่แหละทางร้านเขาขายอยู่ที่ชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ไม่แพงนะใครอยากจะชิมขนมฉือคักกล้วย
ก็ไปหาซื้อได้ที่โรงเจอือเข่งเซียงตึงจังหวัดพิศนุโลก

ผมผมพูดไปผมเคี้ยวตามเข้าไป

อยากกินบ้างใช่ไหมโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ

แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขายังรับออเดอร์เพิ่มเติมได้มากน้อยขนาดไหน

ปีละครั้งนะของดีแบบนี้มีโอกาสลองทานดู